แยกดินแดงนะฮะคือแยกดินแดงในช่วงทุกวันที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีการชุมนุมมาทุกวัน ตลอดเวลาค่ะช่วงค่ำมา
ถูกต้องฮะจากกลุ่มทะลุแก๊สนะครับ
คือเขาก็จะอยู่ตั้งแต่ช่วงเย็นไปถึงสักสี่ห้าทุ่มอะนะ
บางคืนก็แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าเนี่ย
ช่วงที่ตำรวจควบคุมฝูงชนพยายามเข้าไปขอกระชับพื้นที่ ค่ะ
เนื่องจากมองว่ามันก็เลยเวลาเคอร์ฟิลล์มานานพอสมควร ปรากฏว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วมีตำรวจควบคุมฝูงชนนายหนึ่งถูกอาวุธเนี่ยยิงเข้าใส่ที่ศีรษะ
คือถึงขั้นที่ว่ามันทะลุหมวกอะ ใช่เข้าไอซียู
หมวกเหล็กที่ใส่อยู่ทะลุเข้าไปเลยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้ก่อนนะครับ
โดยโดยโดย
จริง
นี่เป็นภาพของเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเป็นภาพจากกล้องติดหมวกของเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน
ค่ะ สี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีเมื่อคืนนี้นะฮะในระหว่างเข้ากระชับพื้นที่แถวแยกดินแดงนะครับ
ช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สแล้วก็แนวร่วมต่างนะครับ
ก็เหมือนกับเสียงที่ท่านได้ยินนะฮะที่เจ้าหน้าที่บอกกันแล้วก็ส่งสัญญาณกันเนี่ย
ว่ามีคนถูกยิง นะฮะแล้วบอกเป็นกระสุนจริงนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะครับว่ามาจากฝ่ายไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะฮะคือเมื่อคืนนี้เนี่ยชุดคอฝอ
พื้นที่ย่านดินแดงแล้วก็ควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมกลุ่มชุมนุมกันได้ประมาณยี่สิบกว่าคน
ค่ะแถวซอยต้นโพข้างแฟลต์ดินแดง
คือความจริงก็มีการปะทะกันตั้งแต่ช่วงสักทุ่มครึ่งแล้วล่ะ
มีการคว่างประทัดนะแล้วก็ปะทะกับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องสำหรับทางกลุ่มของผู้ชุมนุม
ต่อมาสักสองทุ่มห้าสิบห้าเกือบสามทุ่ม
มีกลุ่มคนที่ไปจุดไฟเผาพื้นถนนนะฮะ
แถวแยกใต้ด่วนดินแดง แล้วคว่างปลาประทัดกันอีกนะครับ
จนกระทั่งสี่ทุ่มสามสิบหกนาที เจ้าหน้าที่เข้ากระชับพื้นที่นะครับ
ก็มีการลุกไล่กันไปจนถึงในซอยจตุรทิศสองแยกยี่สิบ
แล้วก็เป็นภาพนี้ฮะตามภาพใน กล้องที่ติดหมวกกันน็อกของเจ้าหน้าที่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะสี่ทุ่มสี่สิบสามมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
แล้วที่บอกว่ามีกระสุนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกยิงกันเนี่ย
ผู้ที่ถูกยิงเข้าไปคือสิบตำรวจรีเดชวิทย์เลเทนสันนะครับ
ตำแหน่งเป็นผบหมู่ กองกำกองกำลังในการอารักขาหนึ่งนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ที่เพื่อนเนี่ยไปนำตัวออกมานะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณแฟลต์สามของแฟลต์ดินแดงนะครับในซอยจตุรทิศสองแยกยี่สิบสาม
หรือว่าซอยแสงอุทัยทิศนี่ฮะสิบตำรวจตรีเดชวิทย์นะครับ
คืออาวุธที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยคือมันมันทะลุหมวกกันน็อกอะฮะ อืมค่ะ
จนเป็นรูแล้วก็ไปโดนศีรษะจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
อาการล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าสิบตำรวจรีเดชวิทย์
ได้รับการผ่าตัดนำหัวกระสุนเนี่ยออกจากศีรษะแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังผ่าตัดยังไม่รู้สึกตัวค่ะนะ
เริ่มมีอาการตอบสนองทางระบบประสาทแต่ว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
และยังต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดอาการของตำรวจนายนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนวันนี้ที่แฟลต์ดินแดงนะครับเจ้าหน้าที่วันนี้ไปตรวจสอบพื้นที่
ไปตรวจค้นหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
วันนี้ก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองด้วย
นี่ฮะวันนี้ชุดเจ้าหน้าที่ก็มานะครับ
ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปด้านในนะฮะ
ส่วนนี้คือรถของพบตรนะครับที่วันนี้เดินทางมาที่ที่เกิดเหตุด้วย
วันนี้เจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานต่างที่เป็นพยานวัตถุเพิ่มเติม
เพื่อใช้ในการติดตามหาตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ยิงใส่ตำรวจจนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายเมื่อวานนี้
คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมไปได้สี่สิบกว่าคนนะครับ
ถูกส่งไปทั้งสอนอดินแดงแล้วก็สอนอประหลโยธินนะครับ
ในการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดี
คือวันนี้พบตรมาคุยกับชาวแฟลตด้วยนะฮะ
เพราะว่าชาวแฟลตเองเขาบอกว่าโอ้โหเขาก็ ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กังวล
เนื่องจากเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อยู่ทุกคืนเลย
ขณะที่ทางตำรวจนครบาลนะครับบอกว่าจากการตรวจค้นในพื้นที่วันนี้เนี่ย พบอาวุธเป็นจำนวนมาก ส่วนตัวผู้ที่ก่อเหตุยิงใส่เจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใครนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ ต้องไปตรวจสอบเส้นทางต่างๆแล้วก็จุดล่อแหลมต่างๆเพิ่มเติมด้วยแต่ยืนยันว่าเมื่อวานนี้ที่
มีการปะทะกันแล้วเจ้าหน้าที่ถูกยิงใส่จนสาหัสหนึ่งนายเนี่ย
ทางพลตรีนิติธร จินตกานนท์ซึ่งเป็นรองพบชนยืนยันว่า
ตำรวจไม่ได้ไปไล่ล่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะเมื่อวาน

คือตำรวจก็กระชับพื้นที่ไปเรื่อย

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีผู้ที่ยิงใส่เข้ามาแล้วก็ตำรวจก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนาย
พื้นที่นะฮะเข้ามาตามรูปแบบแล้วก็อย่างว่าแหละ ไอ้ตรงนี้ก็จุดล่อแหลม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผบสั่งไว้แล้วฮะว่าว่าว่าว่าจะต้องทำยังไง

ก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจ สอบนะ คะว่าครับครับอยู่ข้างหลังแฟนแฟนตำรวจ
กระสุนที่ว่านี้เนี่ยมาจากไหน
ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนทำให้ตำรวจควบคุมฝุงชนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะจุดตรงที่ว่านี้

อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นจุดล่อแหลม

เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจค้นตรวจค้นกันเสร็จเนี่ยทีมข่าวของเรา

จุดที่มีการปะทะกันระหว่างตำรวจควบคุมฝุงชน
กับกลุ่มคนที่วิ่งหลบหนีเข้าไป
อยู่ในซอยจตุรทิศสองแยกยี่สิบสามค่ะ
อันนี้ภาพตอนกลางวันบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้
คือเหตุปะทะกันเนี่ยนะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อจะอยู่กลางซอย
กระจกร้านยังมีร่องรอยนะคะ
ถูกกระสุนยางยิงใส่
มีร่องรอยสิบกว่านัดได้ค่ะ

ก็เลยจะเห็นร่องรอยค่อนข้างชัดเจน
มีเศษประทัดยักษ์นี่เห็นไหมคะกระสุนที่กระจก กระจกร้าน
ก็มีรอยแบบนี้สิบจุดนะคะสิบกว่าจุด
ทีนี้ค่ะมีเศษประทัดยักษ์
แล้วก็มีร่องรอยเผาไหม้ของประทัด
ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ
ห่างจากร้านสะดวกซื้อไปสักห้าสิบเมตร
ก็จะเป็นจุดที่สิบตำรวจรีเดชวิทย์ถูกยิง

หน้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
จะเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งอะนะคะ
อยู่ตรงทางแยกระหว่างหอพัก

แต่ไม่มีร่องรอยของกระสุนปืนตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็คงไปดูเก็บรวบรวมหลักฐานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ก็ที่เปิดร้านค้าอยู่ใต้หอพักจุดที่มีการปะทะเมื่อคืนนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อน
ตอนนั้นก็ปิดร้านตามเวลาเคอร์ฟิลล์
เห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งกรูเข้าไปในซอย
จากนั้นมีตำรวจควบคุมฝูงชนวิ่งตามเข้าไปและมีการเผชิญหน้ากัน มีเสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวตอนนั้นตำรวจอยู่ใต้หอพักเต็มไปหมด
ก็ต้องขอทางปีนออกมาเพื่อไปหาที่ที่ปลอดภัยอยู่อะค่ะ
คนที่อยู่ที่หอพักเขาก็กลัวอันตราย
เขาบอกว่าขอใช้คำนี้เลยว่าเมื่อคืนเขาก็ตกใจแทบช็อก
เพราะว่าตัวเขาเองก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะกระเด็นกระดอนไปอยู่ถนนกันหมด เหรอ เราเรากลัวมากเลยพี่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้อยู่ ใช่อยู่ไม่ได้หรอกพี่อะพี่หูจะช็อกตาย
ใจนั่นแหละพี่ก็ขอตำรวจมาเต็ม
ในตึกพี่เนี่ยพี่เอาของออกออกหน้าต่างอะ
กระโดดลงไป ใช่เพราะมันอยู่ไปได้ในนี้มันดังมากแรง มันเป็นกระจกอะ ไม่รู้อะไม่ได้ดูเลยได้ยินแต่เสียงดัง ต้องโดดออกเลย มันดังมากแรง ฝั่งไหนที่เป็นคนยิงมาเมื่อวาน

หนีอย่างเดียวพี่ไม่รู้ว่าไหนใครต่อใครไม่รู้แล้ว
ขอฉันหนีไปก่อนฉันใจจะขาด
คนที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าไม่รู้ใครเป็นใครขอหนีก่อน
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเสียงมันดังมาก
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะนะคะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คน
ถูกตำรวจควบคุมฝุงชนพยายามจะควบคุมพื้นที่ค่ะ
เขาก็วิ่งหลบกันไปไปอยู่ในซอย
ตำรวจควบคุมฝูงชนก็วิ่งตามเข้าไป
กลุ่มเด็กวัยรุ่นก็หนีกรูกันไปอยู่ท้ายซอย
จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงประทัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า
เพราะตำรวจก็พยายามที่จะตะโกนกำชับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นว่า
ให้เข้าบ้านให้อยู่แต่ในบ้าน
พอได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงประทัดคล้ายเสียงระเบิดเนี่ยค่ะ

ชาวบ้านแถวนั้นก็อยู่กันแต่ในห้องอยู่กันแต่ในบ้าน
เขาบอกเลยว่าตลอดเกือบสองเดือนเต็ม
ที่มีเหตุการณ์ที่ไม่สงบเกิดขึ้นแถวนี้

อยากจะให้เจ้าหน้าที่หาวิธีจัดการหน่อย

อะไรเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูกหรอก อืม

ตอนที่ได้ยินเสียงปืนเราได้ยินกี่นัดตอนนั้น

มันไม่รู้ว่าเสียงปืนหรือเสียงประทัดนะครับ

เพราะว่าเขาให้หลบไปฮะ

ได้ยินเสียงปืนหนักก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย มันมันมันไม่

น่าจะเป็นเสียงไอ้พวกระเบิดปิงปองอะไรหรือเปล่า

เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเราได้รับผลกระทบเยอะ

คือตีสี่ตีห้ายังตุ้มตำตุ้มตำเที่ยงคืนมันไม่ไหวอะ
พอได้ยินเสียงตุ้มก็ต้องตื่นกันหมด
หนักมากจิตใจย่ำแย่นะ

นี่ก็คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
บอกว่าได้ยินเสียงตึ้งตั้งเกือบทุกคืน
ก็นอนไม่หลับแต่ก็ไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรกันแน่
คล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงประทัดคล้ายเสียงระเบิดลักษณะประมาณนี้
ส่วนคนที่อยู่ในแฟลต์ดินแดงที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น

หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบหรือว่าเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ย
อยากจะให้มองถึงชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วย

เพราะว่าจุดศูนย์กลางหลักเอาละอยู่บนถนนแถวแยกดินแดงเนี่ย
แต่เวลามีการกระชับพื้นที่หรือว่าลุกไล่เดินหน้าถอยล่นอะไรกันเนี่ย
มันจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ซอยแล้วก็พื้นที่แฟลต์อะ
ใช่ค่ะส่วนเสียงเนี่ยมันก็จะดังไป
ได้ยินคือบริเวณในระแวกนั้นก็จะได้ยินเสียงกันตลอดนะคะ
นี่ไม่รวมเรื่องพวกควันควนจากกระสุนหรือว่าระเบิดอะไรพวกนี้นะฮะ
อันนี้เป็นมุมสูงของคนที่อยู่ข้างบนแล้วเขาถ่ายภาพเอาไว้ ใช่ค่ะ
แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กเอาไว้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงตรงนี้หน่อยเนี่ยที่ชาวบ้านแถวนั้น
เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าถ่ายไว้ได้ตอนที่มีการกระชับพื้นที่กัน

ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงมันก็อาจจะหลากหลายนะคะ

ทุกผู้ชมครับอาการของสิบตำรวจตรีเดชวิทย์
ที่ถูกกระสุนยิงเข้าใส่จนบาดเจ็บสาหัสเมื่อคืนนี้
เนี่ยนะครับ นี่คือคุณแม่นะฮะเสื้อสีเหลืองที่นั่งอยู่กับผบตรตรงนี้ครับ

แล้วทางคุณแม่ของทางตำรวจที่บาดเจ็บวันนี้ก็เลยได้เข้ามาพูดคุยกันด้วย

ทางพบตรบอกกับคุณแม่ของสิบตำรวจรีเดชวิทย์นะครับ
บอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ต้องขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ส่วนในเรื่องของการดูแลด้านสวัสดิการต่างทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะดูแลแล้วก็รักษากันอย่างเต็มที่
ยิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ทรงได้รับสิบตำรวจตรีเดชวิทย์เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
แล้วก็มอบให้ผู้แทนพระองค์เข้าเยี่ยมผู้ป่วยในวันนี้ด้วย
ส่วนเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
พลโดตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผบชนและเป็นโฆษกบชนนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเกิดเหตุ
ทะลุแก๊สที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมได้รวมกลุ่มกัน
แล้วมีการปาประทัดเพื่อยูยุเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง

ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
ส่วนการติดตามตัวผู้ก่อเหตุขณะนี้มีข้อมูลพอสมควร
คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้
กระสุนที่มีการยิงเข้ามาเนี่ย

พบว่ามันเป็นวัตถุที่เป็นทองแดงนะฮะ
เดี๋ยวชุดพิสูจน์หลักฐานต้องไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม
ว่าจะเป็นกระสุนจากปืนชนิดไหน
แล้วต้องไปรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมว่าการยิงเนี่ย

แล้วยิงกี่นัดเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ
แต่เข้ามาที่ศีรษะเจ้าหน้าที่เนี่ยคือหนึ่งนัด
ลุหมวกกันน็อกเข้ามาเลยที่เป็นหมวกเหล็กของชุดควบคุมฝูงชน

ถึงขั้นทะลุหมวกของตำรวจได้
ตำรวจบาดเจ็บเนี่ยนะฮะหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งกระสุนตรงนี้วันนี้ทางตำรวจนครบานที่แถลงบอกว่า
ตรวจสอบแล้วที่เป็นชนิดทองแดงเนี่ย
เป็นกระสุนที่มีราคาสูง
เพราะฉะนั้นตำรวจจะไปขยายผลต่อว่า
มีใครให้การสนับสนุนจัดหากระสุนปืนหรือว่าอาวุธ
มาให้กับทางกลุ่มที่มารวมตัวกันเนี่ยเอามาใช้หรือเปล่า
ส่วนการดำเนินคดีทางกฎหมายตำรวจก็ต้องไปหาพยานหลักฐานจนสิ้นข้อสงสัยนะครับ
แต่เชื่อว่ากระสุนมาจากฝั่งตรงข้ามกับตำรวจควบคุมฝูงชนอย่างแน่นอน
เพราะจากการจับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้มีอาวุธจริงอยู่ด้วย
ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องไปปรับยุทธวิธีในการลงพื้นที่นะฮะ
เพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในการกระชับพื้นที่ของการชุมนุมแต่ละคืน
ในเบื้องต้นณขณะนี้ยังออกหมายจับไม่ได้แต่เราทราบว่าผู้ที่ร่วมก่อเหตุมีสี่คน นะครับ
มีสี่คนแต่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานยืนยันตัว ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรต่างๆเพื่อที่จะออกหมายจับ
เพราะว่าในการออกหมายจับต้องมีรายละเอียดในการที่จะเสนอสารเพื่อออกหมายจับ
แต่เบื้องต้นมีผู้ที่ต้องสงสัยเข้าข่ายที่อาจจะต้องออกหมายจับเนี่ยจำนวนสี่คนครับ
จากการสอบปากคำสอบถาม ตัวผู้ต้องหาโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สอบถามหนึ่งในนั้นครับยอมรับกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่า เห็นมีอาวุธปืนจริงในส่วนของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตำรวจนครบานบอกว่า
ก็เริ่มมีการปะทะกันแล้วก็เข้าไปขอคืนพื้นที่
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มจนถึงตีสอง
ซึ่งในช่วงเวลานี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ได้ทั้งหมดยี่สิบแปดคนนะฮะที่เป็นผู้ชุมนุมเมื่อคืน
ในยี่สิบแปดคนมีเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเป็นเด็กชายเนี่ยอยู่สองคนนะฮะ
คนหนึ่งอายุสิบเอ็ดคนหนึ่งอายุสิบสามนี่นะครับ
แล้วก็อายุต่ำกว่าสิบแปดปีอีกห้าคนอายุเกินสิบแปดปียี่สิบเอ็ดคน
ซึ่งตำรวจแจ้งข้อหาก็คือเรื่องฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
เรื่องมีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองแล้วก็ยึดของกลางได้หลายรายการ
ก็นำไปดำเนินคดีส่งพนักงานสอบสวน
ก่อนส่งก่อนสอบปากคำแล้วก็ส่งสารนะครับ
เด็กที่ต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยมีสองคนอายุสิบเอ็ดกับสิบสาม
ตำรวจบอกว่าถูกปล่อยตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
โดยแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบแล้วก็มารับตัวไปแล้ว
แล้วในจำนวนนี้ของผู้ที่ถูกจับเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้ชายเนี่ย
มีสามคนเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีข้อหาอื่นเพิ่มเติมด้วย
คือหนึ่งคนมียาเสพติดในความครอบครองอีกสองคนเนี่ยมีวัตถุระเบิดนะฮะ
ส่วนอีกยี่สิบสามคนก็เป็นพวกพรกรฉุกเฉินอะไรพวกนี้
ก็ถูกเปรียบเทียบปรับไปคนละ สองพันห้าร้อย บาท

นะครับกระบะสี่ประตูสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งคัน
แล้วก็สงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียิงตำรวจควบคุมฝุงชนด้วยนะฮะ
สำหรับรถกระบะคันนี้ก็เลยยึดเอาไว้ตรวจสอบก่อน
ค่ะ นี่นะคะคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามีความเคลื่อนไหว
ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงอยู่เป็นประจำในช่วงกลางคืน
ก็มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ที่ไป
มีการเคลื่อนไหวกันกับทางตำรวจควบคุมฝูงชน